หลังจากที่มีการควบคุมตัวเจ้าของก็คือคุณเมธาหรือคุณบอลได้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
วันนี้เนี่ยมีการคุมตัวไปฝากขังผ่าน video conference ด้วยนะคะ
ซึ่งทางเจ้าตัวเองเนี่ยไม่ให้สัมภาษณ์กับสื่อแล้วก็ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาด้วย
โดยบอกว่าจะมีการไปขอยื่นประกันตัวในชั้นศาลเพราะว่าชั้นพนักงานสอบสวนเนี่ยเขาคัดค้าน
ล่าสุดศาลไม่ให้ประกันเข้าคุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราอยากจะขอโทษอะไรกับ เราเราอยากจะพูดอะไรไหมครับพี่ เราเตรียมเราอยากจะตั้งตั้งใจจะเอาเงินมาคืนเขาไหมพี่
นี่ค่ะเป็นจังหวะที่พนักงานสอบสวนนะคะเบิกตัวนายเมธาชลิงสุกหรือว่าบอล
พาตัวไปชั้น สิบสอง อาคารกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะคะ
ไปฝากขังต่อสารอาญาในสองข้อหาข้อหาแรกคือช่อกงประชาชน
แล้วก็มีการคัดค้านการประกันตัวด้วยเป็นการฝากขังผ่านระบบ video conference ค่ะ
อย่างที่เห็นนะคะเจ้าตัวก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรกับสื่อเลย
ก็คือเดินเงียบไม่มีการสายหัว
ไม่มีการพยักหน้าคือไม่มีการพูดคุยอะไรทั้งสิ้น
แต่พนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัวเพราะคดีนี้ผู้เสียหายเยอะ
มูลค่าความเสียหายก็มากเกรงว่าผู้ต้องหาอาจจะหลบหนีได้ค่ะ
ก็อยู่ที่ว่านายบอลเนี่ยจะขอยื่นประกันตัวในชั้นศาล
แล้วดุลยพินิจของศาลเนี่ยจะอนุญาตให้ประกันหรือเปล่านะคะ
ซึ่งล่าสุดค่ะก็มีการ ออกมาชี้แจงแล้วนะคะว่าทางศาลเองไม่ให้ประกันตัว
เพราะอย่างที่บอกคดีผู้เสียหายเยอะและมูลค่าความเสียหายมันก็เยอะด้วย
ก็เลยถูกคุมตัวเข้าเรือนจำเรียบร้อยแล้วนะตอนนี้นะคะ
ส่วนในแง่ของการทำคดีเนี่ยตำรวจบอกว่าตอนนี้กำลังเดินหน้าตรวจสอบเส้นทางการเงินอยู่
เพื่อเข้าสู่กระบวนการยึดทรัพย์แล้วก็ต้องนำเงินมาคืนให้กับผู้เสียหายต่อไป
เพราะว่ามูลค่าความเสียหายจากการขายวาวเชอร์
แล้วก็สุดท้ายเขาเรียกว่าอะไรนะขายคูปองทิพย์ใช่ไหมคะ

มันใช้งานจริงไม่ได้แล้วก็ปิดสาขากันไปแบบนี้เนี่ย
ผู้เดือดร้อนมีตั้งแต่ลูกค้าที่ซื้อเวอร์เชอร์
พนักงานในร้าน ยี่สิบเจ็ด สาขา